สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะถ้าพูดถึงค่าเฉลี่ยน้ำฝนที่ตกมาตั้งแต่ต้นฤดูจนถึงวันนี้นะคะ
ยังถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าเราจะได้ยินข่าวว่ามีฝนตกในหลายพื้นที่จนเกิดน้ำท่วมก็ตามนะคะ
แต่ยังมีอีกหลายพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม ต้องเผชิญกับภัยแล้งจนถึงขนาดที่ไม่มีน้ำอุปโภคบริโภคกลางฤดูฝนค่ะ
ซึ่งฝนที่จะกลับมาตกหลังจากนี้นะคะ เกิดจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่หอบนำฝนเข้ามาตกบริเวณภาคอีสานนะคะ ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ
โดยจะเน้นตกหนักๆก็คือบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ต้องระวังนะคะคือฝนตกหนักมากจริงๆค่ะส่วนที่ประเทศจีนปีนี้นะคะคุณผู้ชมต้องเผชิญกับภัยพิบัติรอบด้านค่ะ
นอกจากจะมีโรคระบาดแล้วยังต้องเผชิญกับอุทธกภัยเช่นเดียวกันค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่จีนนะคะได้ประกาศเตือนภัยระดับสูงสุดนะคะ
หนึ่งในนั้นคือเมืองอู่ฮั่นมณฑลเหอเป่ยนะคะที่ก่อนหน้านี้ต้องเผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า
เรียกได้ว่ายังไม่พ้นเคราะห์นะคะหลังจากโควิดก็เจอน้ำท่วมซ้ำเข้าไปอีก
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ